ไปดูที่ระยองนะครับตำรวจสพบ้านฉาง
เข้าตรวจสอบเหตุคนเสียชีวิตกลางป่ายูคาลิปตัส
แต่ว่าคนที่ไปพบศพก็เป็นชาวบ้านนะ

แต่มันมีกระรอกตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
เขาบอกโหใหญ่มากใหญ่เท่าขาเลย

ตัวคนที่ไปพบศพก็เดินตามไปดูกระรอกนะ

ปรากฏว่าเดินตามเจ้ากระรอกไป

แล้วกระรอกนั้นหายไปไหนก็ไม่รู้
หมู่สี่ตำบลบ้านฉางนะครับที่จังหวัดระยอง
พบศพของนายปรีชาผู้อุ่นอายุห้าสิบเก้าปี

ว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าเจ็ดวัน
นายสิงห์บัวหอมวัยห้าสิบเอ็ดปี

บอกว่าตอนแรกเห็นกระรอกตัวโตเท่าขาวิ่งผ่านหน้าเข้าไป
ก็รู้สึกแปลกใจว่าเฮ้ยกระรอกอะไรมันตัวใหญ่ขนาดนั้น

ซึ่งปรากฏว่าพอเดินตามไป
กระรอกอยู่ไหนเห็นแค่แวบเดียว
มองหาไปมองหามาถึงกับพังงะเลยครับ
ไม่ใช่พังงะเพราะพบกระรอกตัวใหญ่นะ
แต่ไปพบศพผู้เสียชีวิต
ก็เลยแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านทราบนะครับก่อนโทรศัพท์แจ้งตำรวจ
นางวงเดือนพุ่มมาลาอายุหกสิบสองปี
เป็นญาติของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังนะครับว่า
หลงลืมมักจะหายออกจากบ้านเป็นประจำ
ก่อนหน้านี้เคยหายออกจากบ้านไปไกลถึงจังหวัดนครปฐมนะคุณ
จากระยองไปนครปฐม
ก่อนที่ตำรวจจะนำตัวกลับมาส่งที่บ้าน
ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมา

เชื่อว่าตั้งแต่หายไปครั้งนั้นแหละจนกลายเป็นศพนี่แหละครับ

ซึ่งครอบครัวก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
แต่ว่าทางตำรวจก็ยังติดใจอยู่นะ
โรคอะไรหรือว่าสาเหตุอะไรนะครับ